เมียที่ท้องอยู่สองเดือนนะฮะค่ะคือเราไปจุดไฟเผาบ้าน
อีกตำรวจเนี่ยต้องมาระงับเหตุนะครับจุดที่ไปจุดไฟเอาไว้อยู่ใกล้
เตาแก๊สอีก โอ้โหกว่าจะคุมตัวได้นะฮะ ใช่น่ากลัวค่ะ

ดับไฟเร็ว หนุ่มดับไฟเร็ว ตอนอยู่นี่ ตรงนี้นะ ดับไฟเร็วดับไฟดับไฟก่อน

นี่ทั้งมีดทั้งขวานถืออยู่ในมือแล้วจุดไฟนู่นนะฮะเห็นไหมฮะ
เจ้าหน้าที่เลยบอกโอ้โหไม่ได้แล้วต้องพังเข้าไปแล้วต้องไป
ระงับเหตุแล้ว เพราะแถวนั้นเป็นจุดห้องครัวด้วยนะฮะ มี
เตาแก๊สนะครับเขาไปจุดไฟที่กองผ้าแถวนั้น ต้องบุกเข้า
ไปแล้วก็สุดท้ายก็คุมตัวไว้ได้นะครับทุกผู้ชมครับ ชื่อนาย
สมบัตินะฮะอายุสามสิบเอ็ดปี โอ้โหต้องไปปิดวาวแก๊สด้วยกลัวจะระเบิด
ขึ้นมาเหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองคืนที่ผ่านมาครับ บ้านหลังนี้
อยู่ในซอยสยามพัฒนาแยกเจ็ดนะครับที่พระประแดงสมุทรปราการ
ก่อนจะก่อเหตุตรงนี้เนี่ยทำร้ายร่างกายภรรยาของตัวเองที่
ตั้งท้องสองเดือนนะฮะ ทำร้ายจนบาดเจ็บนะ นี่ที่คอที่แขนนี่ที่ท้องนี่นะฮะ
ท้องอยู่สองเดือนด้วย แม่ของนายสมบัติแม่อายุหกสิบห้าก็ถูกทำร้าย
จนบาดเจ็บนะโดนเข้าสีข้างฝั่งซ้ายนี่โอ้โหนี่ฮะ ถูกนำตัว
ส่งโรงพยาบาลกันแต่นายสมบัติเนี่ยยังคลุ้มคลั่งอยู่ในบ้าน
ทำลายข้าวของในบ้านเผาเสื้อผ้าในบ้าน นี่ต้องบุกเข้าไป
อย่างนี้ ไม่อย่างนั้นไหม้แน่ วอดทั้งหลังแน่ๆนี่ ปืนไฟฟ้า ปืน
ไฟฟ้าก็ต้องมาแล้วนาทีนี้ไม้งงไม้งามก่อนจะเกิดเหตุ
สมบัติเนี่ยทำร้ายพ่อกับแม่นะทำร้ายเมียตัวเองที่ตั้งท้อง
กลางบ้าน นะคว่างปลาข้าวของออกมาด้วยไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้าไป
จุดไฟเผามุ้งเผาเสื้อผ้าในบ้าน แล้วไปเผากองผ้าที่อยู่
ที่จุดคือเหมือนกับเอาไปทิ้งที่จุดที่เป็นห้องครัวมีเตา
แก๊สด้วยแถวนั้นก็ต้องรีบเข้าไประงับเหตุกันพี่สาวของ
นายสมบัติบอกว่าน้องชายเนี่ยคือสมบัติเนี่ยติดยาเสพติด
ต้องพาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลไปบำบัด แล้วเนี่ยพอออกมา
มันก็เหมือนกับมันก็ไม่ดีขึ้นอืมอ่านี่นะฮะแล้วก่อนจะเกิดเหตุครั้งนี้นะครับ
เมื่อคืนนี้เนี่ยอยู่ดีสมบัติ มาด่าพ่อ ด่าพ่อแท้นี่แหละ
หาว่าพ่อเนี่ยมามีอะไรกับเมียของเขา ซึ่งมันไม่จริงไงฮะ
แล้วก็คลุมคลั่งอารวาสทำร้ายพ่อทำร้ายแม่ทำร้ายเมียหมดเลยฮะ
เรื่องยาเนี่ยแหละเพราะว่าเล่นยามาก เสพ เสพยาอะไรพี่
นี่ก็เพิ่งจะมาอาทิตย์นี้แหละที่แบบตั้งแต่วันจันทร์ก็มานอนอยู่นี่
กลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะ คุมตัวไปได้แล้ว วันนี้พ่อกับแม่ของสมบัติก็ พาทีมข่าวของเราไปดูที่บ้านนะครับ ค่ะ
นี่ โอ้โห คือจุดที่ลูกชายเอากองผ้าไปวางแล้วไปเผาเนี่ยอยู่ตรงจุดตรงห้องครัวเลยมีนี่มีถังแก๊สด้วย
ถ้าเจ้าหน้าที่มาไม่ทันไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกัน คือพ่อบอกว่าลูกชายเนี่ยติดยาบ้าตั้งแต่อายุสิบเก้านะคุณเขียนมาสอน
ตอนนี้อายุสามสิบเอ็ด โอ้โหติดยาบ้าตั้งแต่สิบเก้า นี่วันนี้เนี่ยสามสิบเอ็ดนะ แต่ไอ้เรื่องการคลุ้มคลั่งทำร้ายคนในบ้านคนในครอบครัว ค่ะ อืม
ชาวโบ้งชาวบ้านในซอยเนี่ยนะโดนหมดเนี่ยสมบัติเนี่ยไล่ทำร้ายเข้ามาห้าหกปีแล้ว
วันเกิดเหตุก็คือเมื่อวานนี้สมบัติมาขอเงินแม่ถามว่าเงินอะไรเงินจากเบี้ยยังชีพคนชราเดือนละหกร้อยบาท ค่ะ
แม่อายุหกสิบห้า ถามว่าเอาไปทำไมจะเอาไปซื้อยาบ้านั่นแหละแม่ก็เลยไม่ให้ไงฮะ แล้วเมื่อเช้าเมื่อวานเนี่ย
แล้วเมื่อวานนี้นี่แม่โดน สงสัยจะโดนเตะหรือโดนอะไรเข้าสีข้างเนี่ยฮะบวมช้ำเลยเนี่ย
จังหวะขอเงินแม่แม่ไม่ให้เมื่อวานนี้เมียกลับมาบ้านช้าอีกพอเมียกลับมาถึงบ้านช้า
เมียท้องสองเดือนนะ หาว่าเมียเนี่ย ไปมีอะไรกับคนอื่นหรือเปล่า
อ่าก็ลงมือก่อเหตุทำร้ายหมดเลยทำร้ายเมียอีกนะครับแล้วก็เนี่ยฮะ
คลุมคลั่งอารวาสทำลายข้าวของแล้วก็เผาบ้านเลย
แล้วเขาไม่ไม่ฟัง เขาตุ้ยท้องอย่างเดียว
แล้วเขาก็เนี่ยเอาอะไรตีดิฉันก็ไม่รู้เนี่ย ข้างหลัง ข้างหลัง ตี
ฉันก็ร้องโอ๊ยอย่าทำแม่อย่าทำแม่ แม่นะ เขาเขาไม่ฟัง
ดิฉันซุดลงไปนั่งนั่งเลย มันปวด แล้วเขาก็หยุด

ขอทีละร้อยทีละร้อย
กูงานถ้าการก็ไม่ได้ทำ
กูก็แก่แล้ว
ได้มากูให้มึงเหมือนกัน
เมื่อก่อนห้ามบนบ้านเขาก็ตี
เขาก็ตีพ่อวิ่งมากอดล็อกพ่อเลย

บอกว่านี่พ่อนะมันจะเอาไม้หน้าสามตี
มันก็ยังรู้ว่าพ่ออยู่
นี่ก็ชก อืม อื้อหือ
ตุ้ยท้องแม่แล้วแม่บอกเอาอะไรตีหลังแม่เข้าสี่ข้างก็ไม่รู้
พ่อบอกจะเอาไม้หน้าสามตีพ่ออยู่เหมือนกัน

ชาวบ้านในชุมชนบอกกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่าครอบครัวของนายสมบัติเนี่ย
เขาย้ายมาอยู่ที่ชุมชนตรงนี้เนี่ย
ตั้งแต่เมื่อสักสิบปีก่อนนะ
แล้วนายสมบัตินี่ก็คือมาถึงก็แบบติดยาบ้ามาแล้วอะ
ละวาดทำร้ายชาวบ้านเอามีดไล่ฟันหัวชาวบ้านมาแล้วก็มี
หาว่าเขาร้องเพลงเสียงดังนี่เอามีดไล่ฟันหัวเขาเลย
เมื่อวานนี้วันเกิดเหตุชาวบ้านบอกได้ยินเสียงดังที่บ้านหลังนี้แล้ว
แต่ไม่มีใครกล้าออกมาดูนะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็เหมือนกับก็ชินชากับพฤติกรรมของนายสมบัติด้วย
แต่เนี่ยพอมองไปโอ้โหคราวนี้มันหนักหน่อย
ถึงขั้นเผาบ้านเลยเนี่ยก็เลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่กัน
ก็เลยอยากจะวอนตำรวจว่าช่วยจับกลุ่มดำเนินคดีให้แบบเยอะหนักหน่อย
เดี๋ยวออกมาก็มาสร้างความเดือดร้อนในชุมชนอีก ก็เขามาอยู่ใหม่ใช่ไหม แล้วบ้านน้องเขาปลูก
เพลงเคาะกองเคาะอะไรเราก็ไม่ได้รู้เรื่องเขาหรอกก็บอกฉันไม่ได้ไปร้องบอกมึงร้องเพลงเสียงดังบอกกูไม่เคยไปร้องเพลงเลย ฉันก็นั่งคัดของก้มๆเงยๆก้มเงยมันก็ถือ มีดที่หวดอะ ปลายมันก็งอหักไปหน่อยนะมันก็ฟันหัวเราวิ่งไปพ่อก็นั่งอยู่ต้นเนี่ยเนี่ยโต๊ะนี้แล้วหลานก็นั่งอยู่ตรงนี้ พอเขาวิ่งไปช่วย ฉันก็ติดลมข้ามวิ่งข้ามไปหลังเนี่ยเนาะ
วิ่งข้ามไปฝั่งนู้น มันก็เอามีดฟันหัว
พันหัวพ่อมันก็ล้างได้อีกถ้าไม่ล้างไม่ได้ฉันตายทั้งนั้นเนี่ย
มีลูกค้ามาเนี่ยมีเพื่อนมาเขากินเบียร์กินอะไรเราก็หยิบให้ลูกค้าใช่ป่ะ
แล้วพอไปโรงพักก็เราจะไปเอาอะไรเขา
แม่ก็ไม่เห็นเนอะยืนหันล่างแบบฝนเบียร์ลูกค้าสองขวดนะลูก
ก็ถือขวดเบียร์ส่งให้ลูกค้าไปย่างก็ไม่รู้
มันก็ต่อย พอมันเข้ามาไม่มีใครเห็น
นี่ฮะชาวชุมชนซอยสยามพัฒนาแยกเจ็ด
ที่บางย่าแพรกพระประแดงสมุทรปราการ ค่ะ
คุมตัวไปโรงพักนี่ต้องเอาไปอย่างนี้เลย
ไปถึงโรงพักนี่กางกงกางเกงนี่หลุดลุ้ยหมดเลย โอ้โห
ภูมิกับการสพสำโรงใต้บอกว่า
ภรรยากับแม่ของนายสมบัติเนี่ย
ในส่วนของคนเจ็บสองคนนี้เขาไม่ติดใจเอาความดำเนินคดีนะ
บอกว่าก็เห็นว่าเขาป่วยจิตเวทเอาบัตรผู้ป่วยมายืนยัน
ตำรวจก็ตรวจปัสสาวะ หาสารเสพติดในร่างกายปัสสาวะสีม่วง

แต่ยังสอบปากคำผู้ก่อเหตุไม่ได้

แต่เบื้องต้นแจ้งข้อหาเสพยาเสพติดเอาไว้
และเตรียมแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายอีกเพิ่มอีกคดีหนึ่ง
เดี๋ยวลองคุยกับเมียกับแม่เขาอีกทีนึง

ส่วนจะบำบัดไม่บำบัดอย่างไรก็ต้องเป็นขั้นตอนการ
การส่งเรื่องฟ้องศาลอะไรพวกนี้ต่อไป
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะข่าวของเราแต่ละข่าววันนี้ เรื่องของการเมาเรื่องของโอ้ยแต่ละอย่าง ใช่ค่ะ หนักๆทั้งนั้น